เพราะว่าสุนัขถูกวางยาหกตัว
แล้วชาวบ้านไปเห็นนะตอนที่แบบดิ้นทุรนทุราย
ผู้ใหญ่บ้านบอกเลยว่าเนี่ยเขาอาจจะรำคาญเสียงหมาเห่าหรือเปล่า
หรือจะเข้ามาก่อเหตุลักษัพ
กำจัดหมาฆ่าหมาซะก่อนแบบนี้ค่ะ

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่บ้านทรัพย์เจริญที่อำเภอเสริงสาง

แล้วดูสิหมาแต่ละตัวน่ะมันนอนดิ้นทุรนทุราย
อยู่ตรงหมู่บ้านแล้วก็บริเวณวัดบ้านทรัพย์เจริญ

แล้วก็งัดเอาแผ่นไม้เบนจพันธ์ราคาแพงที่ใช้ทำประตูบ้านหลังนึงเนี่ย

ผ่านวัดเห็นเห็นว่าหมามันนอนดิ้นดิ้นอยู่เนี่ย
ก็เลยจอดรถไปช่วยเหลือแล้วเจอโครงไก่ต้ม
เลยคิดว่านี่แหละนี่แหละน่าจะเป็นโครงไก่ต้ม
เบื่อยาเอามาให้หมากิน
เขาช่วยกันนะสามารถที่จะช่วยสุนัขให้มันรอดมาได้สามตัวฟังชาวบ้านหน่อยค่ะ ตอนเช้าตอนเช้าผม ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาตอนเช้ามันจะชักแงกแงกแงกมันชักเหมือนคนกำลังจะตายอะ

ครับพอผมมาจอดมอไซค์ตรงนี้แล้วก็ดูมันชักแล้วก็เจ้าของหมานี่บ้านหลังนี้
แล้วก็เลยเอาไข่แล้วก็น้ำสไปซ์ เอาเอามากระเทาะให้มันกิน มันก็เลยฟื้น
โอ้เนี่ยชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าเขาเจออะไรยังไงบ้าง
ส่วนทางรักษาการเจ้าอาวาสวัดบ้านทรัพย์เจริญพระอาจารย์เพียรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจริงมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะ
รอบนั้นวัดโดนคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์แล้วก็จับตัวคนร้ายได้
แต่ไอ้รอบที่จับตัวได้ก็ไม่ได้เอาเรื่องหรอก
ทีนี้พระก็มาหวาดระแวงอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไม่นานมานี้มีคนร้ายมาขโมยประตูไม้ของชาวบ้านไป
แล้วบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่ด้วยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บอกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ต้องประสานตำรวจให้มาตรวจตราในพื้นที่บ่อย
เฝ้าระวังเหตุตลอดทั้งคืนเหมือนกันนะคะ

ว่าเอ๊ะหรือว่าสุนัขมันเห่าเสียงดัง

คนใจร้ายนั้นก็เลยเอาโครงไก่มาวางยาเบื่อหรือเปล่า
หรือจะวางยาสุนัขเพื่อให้เป็นทางสะดวก
ในการมาก่อเหตุลักษัพนะคะ